พื้นที่ต้องบอกเลยว่าชุ่มฉ่ำหัวใจกันเหลือเกิน
ถ้าตกธรรมดาเนี่ยมันก็พอจะทนได้แต่ถ้าไอ้ตกแล้วท่วมขึ้นนักแข้ง
ท่วมขึ้นสะเอวแบบนี้ไม่ไหวคุณผู้ชมค่ะ
นี่แหละค่ะทางด้านคนบันเทิงที่แสนจะอารมณ์ดีอย่างลุง
รงจตุรงค์บอกเลยว่ารอบนี้ตลกไม่ออกค่ะ
ดูจากสภาพน้ำสิคุณโพสต์ผ่านอินสตราแกรมส่วนตัวค่ะ
เป็นภาพร้านอาหารครัวลุงรงนะคะที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
ได้รับผลกระทบน้ำท่วมทำให้เบื้องต้นต้องประกาศปิดบริการไปสามวัน
จากภาพที่เห็นค่ะคุณผู้ชมก็เป็นน้ำที่ปะปนมาด้วยสิ่งของบริเวณนั้นไหลลอยตามกันมานะ
ซึ่งลุงรงเนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความในเชิงตัดเพาะเล็กบอกว่าอยู่ตรงนี้มาสิบหกปี
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยค่ะเมื่อวานร้านยังเปิดได้ท่วมก็แค่เบาลานจอดรถ
แต่พอเช้ามาตื่นปุ๊บทุกอย่างพังเละเทะทุกจุดค่ะสภาพเกินคำจะบรรยายมีทางเดียวก็คือรอฝนหยุด
รอน้ำลดแล้วค่อยแก้ไขซ่อมแซมสู้กันต่อซึ่งก็มีชาวเน็ตมาให้กำลังใจมากมายนะครับ
ก็บอกว่าพื้นที่ทำไร่ของตัวเองเนี่ยอยู่เลยจากร้านของลุงรงไปนิดหน่อย
ขนาดเป็นพื้นที่สูงกว่าก็โดนน้ำท่วมเละเทะเหมือนกันบันเทิงไทยรัฐก็ขอเป็นกำลังใจให้ลุงรง
แล้วก็ทุกคนในพื้นที่ด้วยนะคะ
ช่วงนี้สภาพอากาศฝนฟ้าไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่นะคุณผู้ชมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ